ครับ อ้าววันนี้ไอ้ไข่ก็มาหลายพื้นที่ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
แล้วแต่จินตนาการกับความเชื่อคุณผู้ชมนะฮะดวงใครดวงมันนะครับ
ผมพาไปที่สระบุรีกันก่อนครับที่นี่เขาก็มีเหมือนกันครับ
ที่วัดโคกระต่ายอำเภอวิหารแดงแม้จะไม่ได้คึกคักมาก
เพราะว่ามันก็มีเรื่องของโควิดสิบเก้าระบาดนะครับ
แต่ชาวบ้านก็ทยอยไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปจำลองไอ้ไข่
อุ้มไก่ทำมาจากไม้มงคล
นายศักดาทวีทรัพย์เป็นคุณครูนะครับ
เป็นอดีตครูเขาบอกว่าแวะมาไหว้ขอพรสามสี่ครั้งแล้ว
ได้เลขเด็ดกันไปจากก้านทูบนำไปเสี่ยงโชคก็ปรากฏว่าถูกรางวัลตลอดเลย
วันนี้มาอีกขอจุดทูปเสี่ยงโชคอีกเขาก็ชี้ให้ดูนี่อันนี้ของผม
คุณนักข่าวดูสินี่นี่ฮะตามนี้เลยครับนำไปเสี่ยงโชคเช่นเคย
แล้วที่สำคัญนะฮะเอาโฉนดที่ดินมาขอพรไอ้ไข่ด้วย
ถ้าขายได้ได้กำไรก็จะกลับมาแก้บนอีก
ที่บรรยากาศภายในวัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
ก็มีชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคจากทั่วสารทิศ
แวะเวียนไปไหว้ขอโชคลาภนะครับรูปปั้นกุมารในไข่เหนือกันตลอดทั้งวัน

ชาวบ้านก็จะขอพรเรื่องการเรื่องงานเรื่องค้าขายด้วย
ที่พลาดไม่ได้คือการเสี่ยงทายขอเลขครับ
ด้วยการล้วงลูกปิงปองในหายสีทอง
ซึ่งแต่ละคนนะครับก็ได้เลขแตกต่างกันออกไป
ต้องไปลุ้นเอากันเอาเองดวงใครดวงคนนั้น
แต่ชาวบ้านบางส่วนก็ตั้งใจนะครับ
ว่าจะเอาเลขทะเบียนรถเด็กเล่นคันใหญ่นะครับ
ที่มีคนนำมาแก้บนไอ้ไข่ไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงกัน
อะเดี๋ยวลองดูหน่อยนี่เลขนี้ฮะ
เลขรถที่เขาซื้อมาแก้บนไอ้ไข่นะครับ
อะลองว่ากันดู ครับ
ต่อเลยค่ะที่วัดสว่างอารมณ์นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
สองสามีภรรยาค่ะนี่ค่ะ
เข้ามาพร้อมกันแล้วไปแก้บนจุดประทัดห้าแสนนัด
แก้บนไอ้ไข่ทำไมต้องห้าแสนนัดปกติเนี่ยหลักพันหลักหมื่นใช่ไหมคะหลักพันหลักหมื่นนัด
ฝ่ายผู้ชายคุณนัทชัยเล่าบอกว่า
ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะเขาชวนภรรยามาไหว้
ขอโชคขอลาบจากรูปปั้นไอ้ไข่
แล้วไปซื้อลอตเตอรี่ภายในวัดมาสองใบ

แล้วก็บอกว่าหากถูกรางวัลใหญ่อีกนะคะ
ก็จะนำบ้านน็อกดาวน์ส่งไข่มาแก้บนไอ้ไข่อีก
ขออีกเดี๋ยวจะกลับมาแก้บนอีกถ้าได้นะคะ
คุณนัทชัยก็ยังมีการนำเลขปลายหางประทัด
โชว์ให้นักข่าวของเราดูนะคะ

แล้วเหมาซื้อลอตเตอรี่ที่มีเลขตรงกับเลขปลายหางประทัด

ก็เห็นไหมอะ จริงเหรอ ทำไมฉันไม่เห็นอะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอ่าอ่าสายตาสั้น เห็นสิ อืม เออนะฮะ
ส่วนที่วัดสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ
มีคู่ภรรยาสามีภรรยามาจากเมืองกรุงเก่าอายุทยา
นายปัญญากับนางกระหนกกุลนำเงินหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
ไปถวายพระอาจารย์สมหวังยานสัมปโนครับ
รักษาการเจ้าอาวาสเพื่อสมทบทุนสร้างสาระไอ้ไข่
นายปัญญาบอกว่าเคยมาไหว้ขอโชคลาภไอ้ไข่
ปรากฏว่ารับโชคก้อนโตไปสมใจ
กลับมาแก้บนพร้อมกับถวายเงินในครั้งนี้
แถมยังได้เลขชุดใหม่ชุดใหญ่กลับไปจากการเสี่ยง
เสี่ยงทายจุดทูปเสียงทายนี่เลขนี้แหละครับ
แล้วก็การจุดประทัดแก้บนก็ได้เลขปลายประทัดไปด้วยสองชุด
แล้วก็ไปเตรียมซื้อลอตเตอรี่กันนะฮะ
เดี๋ยวก็รอลุ้นกันในงวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ